คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะกรณีที่มีผู้ปกครองของเด็กผู้ชายอายุสิบหกปีเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมามีผู้หญิงคนนึงคาดว่าเป็นนางนกต่อ
โทรศัพท์มาหาวัยรุ่นชายวัยสิบหกคนนี้ค่ะบอกว่ารถจักรยานยนต์น้ำมันหมด ครับ
ให้ออกมาช่วยหน่อยพอออกไปช่วยเท่านั้นแหละมีวัยรุ่นประมาณแปดคนอืม
รุมทำร้ายร่างกายเขาจนเขาเนี่ยสลบไปเลยนะคะรู้สึกตัวอีกทีฟื้นขึ้นมาอีกที
ไปอยู่ที่บ้านของแฟนสาว แล้วก็เห็นพี่ชายของแฟนสาวอยู่ด้วยแล้วก็ทำร้ายเขาซ้ำ ครับ
ทั้งที่เพิ่งถูกรุมทำร้ายจนสลบฟื้นขึ้นมาก็ถูกทำร้ายต่อ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดอืม
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันผู้หญิงอะท้องแต่ว่าทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยกีดกัน
ไม่ให้คบหากันแล้วก็สุดท้ายมาถูกทำร้ายแบบนี้
ผู้ชายอายุสิบหก ใช่ ผู้หญิงอายุสิบแปดใช่
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าให้นะคะเพราะว่าทางครอบครัวของฝ่ายผู้ชายอายุสิบหก
เขาบอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า
เพราะว่าครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็เป็นคนมีคนรู้จักในพื้นที่ค่ะ
เป็นเจ้าของเขียงหมูในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพเขาถอดเสื้อเพื่อโชว์รอยฟกช้ำที่เขาได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
ทั้งข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาสีข้างเนี่ยนะเป็นรอยเต็มไปหมด
เขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้โกหกนะไม่ได้กุเรื่องนะนี่ไงแผลที่เขาโดนนะคะ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาคบกับผู้หญิงอายุสิบแปดจนฝ่ายหญิงท้อง
แต่เขาตั้งใจจะแสดงความรับผิดชอบนะตั้งใจจะให้พ่อแม่ไปสู่ขอ
จัดพิธีแต่งงานให้ถูกต้องแต่ฝ่ายหญิงกลับเงียบ
ไม่มีทีท่าอะไรตอบกลับมาก็ยอมรับว่าพอตัวเองรู้ว่าจะเป็นพ่อคน
ก็เลยทำงานเตรียมแต่งงานออกไปหางานทำ
ได้งานแล้วด้วยที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ระหว่างทำงานก็ส่งเงินให้ฝ่ายหญิงค่ะทุกครั้งที่ฝ่ายหญิงขอมาส่งเงินให้ตลอด
มีผู้หญิงคนใหม่แล้วก็จะไม่รับผิดชอบจะย้ายไปอยู่ที่อื่นฝ่ายหญิงก็เลยบอกเลิก
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงลูกนะเดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ก็จะทำแท้งเอง
ฝ่ายหญิงบอกกับฝ่ายชายแบบนี้นะคะตัวผู้ชายวัยสิบแปดก็เลยบอกว่างงมาก
ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่อยู่ฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
ก็เลยกลับไปอยู่บ้านที่พนัฐนิคม ก็พอกลับมาพี่ชายของฝ่ายหญิง
พยายามให้เพื่อนหลอกล่อชวนไปเที่ยวบ้างชวนไปดื่มเบียร์บ้าง
แต่ตัวเองก็รู้ว่าเหมือนกับถูกหลอกชวนให้ออกไปข้างนอกไง
ก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายก็ไม่ไป แต่ว่าวันเกิดเหตุนะคะ
ช่วงประมาณตีสี่สองมิถุนายนเนี่ยนะมีผู้หญิงคนนึงโทรศัพท์ไปหา
ผู้หญิงคนนี้ก็คือทำหน้าที่เหมือนนางนกต่อ
บอกว่ารถจักรยานยนต์น้ำมันหมดออกมาช่วยหน่อย
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยดึกแล้วตรงนี้มืดด้วยเปลี่ยวด้วย
เขาก็เลยออกไปช่วยแต่พอออกไปช่วยเท่านั้นแหละโอ้โห
วัยรุ่นแปดคนฮิ้วปีกไปรุมทำร้ายร่างกายภายในซอยสุเหล่าตำบลนาเริก
ห่างจากบ้านไปแปดกิโลค่ะแล้วก็หนึ่งในแปดที่รุมทำร้าย
เป็นพี่ชายของฝ่ายหญิงด้วยเป็นพี่ชายของแฟนเขา
เขาถูกรุมทำร้ายจนสลบนะคะรู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าเลยอะค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกตัวก็คืออยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิง
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายอีกรอบนึงถึงจะถูกปล่อยตัวออกมานะคะ ก็คือลากขึ้นรถไปแล้วก็รุมกระทืบอะไรนะ
ก็คือลากขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็พาไปตรงสะพานฝั่งตรงข้าม
ก็ไปตื่นอีกทีก็อยู่บ้านของแฟนเก่าแล้ว
เขาพาไปบ้านแฟนเก่า แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายอีกรอบนึง

พูดเหมือนว่าแบบผมไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้
แต่ทั้งที่ผมไปรับผิดชอบไปคุยอะไรทุกอย่างแล้วอย่างนี้
ก็คือทำตามพิธีอะไรอย่างนี้ครับ
เรายืนยันจะทำอย่างนั้น แต่เขาก็กลับไม่ไม่ไม่นั่น ใช่ครับ เพราะพี่กับพ่อเขาไม่รับครับ
คือฟังจากเรื่องราวของหนุ่มวัยสิบหกคนนี้เนี่ย
มันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามว่าแล้วทำไมไม่คุยกันให้รู้เรื่อง
กับแฟนอายุสิบแปด ค่ะ ว่าตัวเองเอาไปทำงานนะ
หาเงินเตรียมไว้แต่งงานเอาไว้เลี้ยงลูก
จนเขาเข้าใจผิดว่าหนีหน้าเขา
แล้วพี่ชายเขามาทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย
หนุ่มคนนี้ยืนยันกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขายืนยันว่าที่ผ่านมาเขาพยายามแล้วนะครับ
พยายามจะให้พ่อแม่ของเขาไปพูดคุย
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับทางฝ่ายครอบครัวของผู้หญิง
แต่พี่ชายกับพ่อของทางฝั่ง ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
กีดกันไม่ยอมรับในตัวเขา
หลังจากเกิดเรื่องถูกทำร้ายก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพพนัฐนิคมไว้แล้ว
เพื่อเป็นหลักฐาน กระทั่งสี่มิถุนายนตำรวจได้เรียกไปเจรจากับฝ่าย ฝั่งผู้หญิง
ปรากฏว่าพ่อของผู้หญิงเนี่ยนะ อดีตแฟนของเขาที่ท้องเนี่ยนะครับ
ตะโกนขู่ว่าเดี๋ยวจะกระทืบซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เป็นการตะโกนขู่ต่อหน้าตำรวจ
นี่อันนี้หนุ่มสิบหกเขายืนยันว่าอย่างนี้
ส่วนปู่กับย่าของหนุ่มวัยสิบหกคนนี้ยืนยันว่า
ทางครอบครัวของฝ่าย ชายวัยสิบหกเนี่ยก็เข้าใจว่าเรื่องนี้
ลูกชายหลานชายของเขาผิดที่ไปทำฝ่ายหญิงท้อง
แต่พอรู้ว่าท้องก็ไปพูดคุยตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานให้ถูกต้อง
ตกลงเรื่องของค่าสินสอดกันแล้วที่เงินสี่หมื่นกับทองคำอีกสองบาท
แต่ระหว่างที่ทางฝั่งครอบครัวฝ่ายชายกำลังหาเงินเพื่อเอาไปแต่งงาน
อยู่ดีฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมรับในตัวหลานชายแล้วก็ยกพวกมารุมทำร้าย
ซึ่งปู่กับย่าของผู้เสียหายยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ยอมความนะถ้าคู่กรณีจะมาเจรจายอมความก็ไม่ยอมเพราะทำแบบนี้ถือว่าป่าเถื่อนเกินไป
หลอกหลานเข้าไปมาอุ้มหลานเข้าไปทำร้ายทำเหมือนกับบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย
พ่อเขาเข้ามาเรื่องอะไรไม่รู้เพราะพ่อเขาก็เจอกับนักข่าวเจอกับนักข่าวเขาก็พูดพูดกับนักข่าวว่าเสียงลงเล้งลงเล้งหน้าโรงพักนั่นแหละ
แล้วเขาก็เจอหลานหลานคนนี้เดินผ่านเขาจำได้แต่ทาง ยายนี่เขาจำไม่ได้ เดินผ่านเขาก็บอกว่าเขาจะกระทืบเขาจะกระทืบคนนี้ให้นักข่าวดู
นี่ไปคุยกัน เขาก็ว่า จะเอาสี่หมื่นทองสองบาท แต่ว่าเราก็ว่าเดี๋ยวรับเรื่องมาเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้นัดวันอะไรที่ว่าจะไป
ตรงนี้นัดวันกันเพื่อแค่คุยกันแค่นั้นเฉยๆเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย เขาจะเอาเขาจะให้คุยตำรวจให้คุยไก่เกลี่ยว่าถ้าตกลงกันได้ก็ก็อยากให้ตกลงกันว่าไม่ต้องเดินเรื่องเดินราวอะไรกันเรื่องจะได้จบไปตำรวจเขาก็พูดงี้ผมก็ได้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยตำรวจเขาบอกว่า ให้ให้ให้ยอมความกันไงแล้วเราไม่ยอมฟังเราเราก็ว่าว่าถ้าทำกับลูกกับหลาน

ตัดสินแล้วทางพ่อของฝ่ายหญิงบอกด้วยนะคะว่าถ้าฝ่ายชายวัยสิบหกไม่จบเรื่องสักที
เดี๋ยวฝ่ายหญิงแจ้งความกลับบ้างดำเนินคดีฐานพรากผู้เยาว์บ้างนะคะ
เพราะเขาอายุสิบแปดยังเป็นเยาวชนอยู่
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปคุยกับตำรวจแหละว่าตกลงแล้ว
เรื่องราวมันเป็นยังไงความคืบหน้าคดีเป็นยังไงบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทภัยรัฐหาสินหัวหน้าพนักงานสอบสวนสพพนัฐนิคม
บอกว่าเบื้องต้นเรียกหนุ่มวัยสิบหกและคู่กรณีมาทำความเข้าใจกันแล้วนะคะ
ในเรื่องของขั้นตอนข้อกฎหมายคือทำความเข้าใจกันไปในระดับหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่ได้สอบปากคำเพราะว่าเป็นเยาวชน
ก็ต้องมีทีมสหวิชาชีพร่วมสอบสวนด้วย
ตำรวจบอกว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแน่นอน
ก็จะเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดี
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว
ทำให้ปราศจากเสรีภาพต่อไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้ละเลยก็มีความคืบหน้าตามลำดับ
อายุก็สิบหกนะสิบแปดนะ
คือถ้าเอาให้เหมาะสมตามวัยเนี่ย
มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ